อันนี้ก็มาให้ดูหลายเหตุการณ์ด้วยเราไปดูกันที่เหตุการณ์แรกกันก่อนก็แล้วกันค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์มาเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูตามคลิป
ครับ คุณผู้ชมเห็นที่เราวงเอาไว้แล้วก็ดูนะคะลูกศรผู้ชายคนนั้นนะคะ

โอ้โหคือไฟเขียวฝั่งเขาแล้วด้วยนะ
ใช่คือเขาไปถูกจริงค่ะเพราะไฟเขียวฝั่งเขาเนี่ย

ใช่ค่ะเหมือนที่พี่บุ๊คบอกเลยคือรถคันนั้นน่ะเนี่ย
เป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อฝ่าไฟแดงมา

มีกล้องหน้ารถเนี่ยแหละค่ะของรถยนต์คันนี้
ที่จอดติดไฟแดงอยู่กับตัวผู้บาดเจ็บนะคะ

เหตุเกิดที่สี่แยกบุงกระเบาค่ะ
ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายกที่จังหวัดนครนายก

อย่างที่เห็นพูดไปแล้วนี่แหละเหตุการณ์

นี่กลายเป็นว่าคนที่ขี่จักรยานยนต์

เพราะว่าชนกันเข้าอย่างจังจริง
เป็นรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถบัตร

แต่เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตค่ะ

ที่ถนนเลียบคลองสามตำบลประชาธิปัตย์นะคะอำเภอธัญบุรีที่ปทุมธานี
สภาพตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอกับรถบัสรับส่งพนักงาน
สภาพด้านฝั่งขวาเนี่ยไฟหน้ารถเนี่ยแตกค่ะ

คันเมื่อสักครู่เนี่ยล้มอยู่ด้านหน้ารถบัตรนะคะอยู่กลางถนน
แล้วก็ไปเจอร่างของนายอนุเดชแก้วทองอายุสามสิบเก้าปี
เขามีอาชีพนะคะเป็นวินจักรยานยนต์ค่ะ
รับจ้างอยู่บริเวณนั้นแล้วก็นอนหงายเสียชีวิตอยู่
ทางด้านของคนขับรถบัสค่ะ ชื่อว่านายวิมลชัยโคตรอายุ สี่สิบหก ปี

ก่อนเกิดเหตุมีการไปรับส่งพนักงานมา
ก็ขับมาจากปฐุมธานีแล้วค่ะก็ขับมุ่งหน้า
จะไปรับไปส่งพนักงานที่โรงงาน
ตอนเกิดเหตุเขาบอกเขาเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้แซงมา
หลบไม่ทันจริงก็เลยชนกันอย่างจังค่ะ
ทีนี้ทางด้านของแม่ผู้เสียชีวิตนะคะ
อโนไทยแก้วทองอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็พูดทั้งน้ำตาเลยว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายออกมาสักประมาณช่วงตีสี่เช้ามืดเลย

แล้วก็มีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าปากซอยอยู่แถวนี้แหละ
ห่างจากที่เกิดเหตุไม่ไกลสักสามร้อยเมตรเอง
ตำรวจตรวจสอบเสร็จก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
ก็เชิญคนขับรถบัสไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตก็มอบให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เอาไปตรวจสอบ
แล้วก็ติดตามญาติเนี่ยแหละค่ะให้นำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ